ของดีของเด็ดที่ช่วยให้พี่แท็กซี่คนหนึ่ง
รอดจากการถูกมอเตอร์ไซค์หัวร้อนเนี่ย
เอาอิดตัวหนอนหนาใหญ่ฟาดเข้าไป

พี่แท็กซี่คนนี้มีอยู่ในรถคืออะไรค่ะ

คุณเห็นไหม ในมืออิดก้อนเบอร์เรอเทอร์ วางเลยอะ
เปลี่ยนท่าทีวางอิดลงที่เดิมแล้วก็ตะโกนเขาบอก

ให้ทายมันคืออะไร ไม่ กล้องมือถือ พอรู้ตัวว่าถูกถ่ายคลิปเท่านั้นแหละ ปืนเหรอ อะไรฮะ อ๋อ
ท่าทีเปลี่ยนไปไม่เห็นขึงขัง

เราก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังพี่โชเฟอร์เจ้าของคลิปนี่แหละค่ะ
คือนายสันเสริญศรีธงชัยรุ่งโรธเขาบอกเขาไปต่อทะเบียนรถแท็กซี่ที่ขนส่งจตุจักร
ออกมาด้านหลังปรากฏว่าจุดนั้นเนี่ยมันเดินรถเส้นทางเดียวใช่ไหม
แล้วมีมอเตอร์ไซค์หัวร้อนคันนี้จะแซงซ้ายเขาก็บีบแตร่ใส่ไปสองทีแป้น
กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเท่านั้นแหละค่ะพี่มอเตอร์ไซค์เสื้อเขียวแขนยาวคนนี้
ด่ายับด่าเป็นชุดเลยท้าทายให้ลงจากรถด้วย
เขาเริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยเนี่ยหยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้
จังหวะที่โดนปาดหน้ามาขวางเนี่ยจังหวะเนี้ยแล้วเขาก้มลงหยิบก้อนหินตัวหนอนใช่ไหม
ปรีเข้ามาที่รถเลยพอเขาหันมาเห็นปุ๊บอุ้ย โดนถ่ายอยู่อะ
วางเลยครับ เป็นดาราหน้ากล้องอยู่อะเดินเอากลับไปวางที่เดิมด้วยนะ
แล้วก็ไล่แท็กซี่บอกไปเลยนะไปไป เนี่ยก็เลยไม่ได้เกิดเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทหรือว่าเหตุ
ใหญ่โตขึ้น พี่เขาก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความ คนที่ดูคลิปนี้คอมเมนต์กันเยอะมากนะคุณบอกว่าไงรู้ไหมแม้พี่มาว่า
เตอร์ไซค์คนนี้เป็นคนมีระเบียบเป็นตัวอย่างคนไทยดีมากเลยค่ะหยิบของแล้วก็วางที่เดิมด้วยเก่ง มากค่ะ คนก็เข้ามาแซวอะ เออเนี่ยแหละ อืม นะครับอืม แล้วก็เป็นเยี่ยงอย่างของคนที่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะนะ เออค่ะ
แต่จะบอกให้ว่าถ้ามีปัญหากันบนท้องถนนแบบนี้ทางที่ดีที่สุดทางออกเดียวเลย
หนีไปเลยค่ะไม่ต้องลงไปมีเรื่องกับเขาถ้าเขาชวนให้บวกไม่ต้องไปบวกกับเขานะคะ